หลังจากที่แก๊งค้ายาเสพติดที่ชื่อว่าแก๊งมันทุกเม็ด
เผยแพร่คลิปทำร้ายร่างกายเครือข่ายแก๊งค้ายาที่เบี้ยวเงิน
เพื่อเป็นการประจานคมคู่ให้คนอื่นหวาดกลัว
ก็เป็นการเผยแพร่คลิปอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ล่าสุดตำรวจร้อยเอ็ดกำลังเร่งตรวจสอบว่า
เป็นฝีมือของแก๊งเดิมก็คือแก๊งมันทุกเม็ด
ตำรวจยืนยันว่าเคยปราบเคยกวาดล้างไปแล้วหรือไม่

แต่ยืนยันว่าจะต้องดำเนินคดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมกับขอให้บุคคลที่อยู่ในคลิปที่ถูกทำร้าย
มาแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่ลงมือ

ในคลิปจะเห็นว่ากลุ่มชายชะกันกำลังรุมทำร้ายชายคนหนึ่ง

ไม่เท่านั้นยังใช้ไม้เบสบอลตีเข้าที่ลำตัว
นำซ้ำยังใช้ปืนจ่อไปที่ลำตัวด้วย
ระหว่างที่ชายคนดังกล่าวถูกซ้อมก็ได้ยกมือไหว้เพื่อร้องขอชีวิต
โดยเสียงการสนทนาเป็นการเค้นหาคำตอบ
เกี่ยวกับการเบี้ยวเงินค่ายาที่ถูกโกงไป
อกจากนี้ยังมีคลิปอื่นที่คาดว่าเป็นเครือข่ายยาบ้า
ถูกทำร้ายร่างกายจากการเบี้ยวเงินเช่นกัน
ส่วนใหญ่จะถูกต่อยถูกตีจนนอนกับพื้นแบบจมกองเลือดชวนสลด

เพจร้อยเอ็ดมันทุกเม็ดก็ได้ลบคลิปดังกล่าวออกทันที
กรณีแก๊งมันทุกเม็ดไม่ถือเป็นเรื่องใหม่
เพราะก่อนหน้านี้ตำรวจได้ออกกวาดล้างเครือข่ายทั่วประเทศ
หลังมีการโพสต์เฟซบุ๊คเหิมเกลิม
ชักชวนผู้สนใจมาสมัครเป็นเครือข่ายค้ายาบ้า
โดยใช้เพียงบัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้น

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดเผยว่า
จากการดูคลิปกรณีการทำร้ายร่างกายเพื่อประจาน
ถือเป็นเรื่องที่ท้าทายกฎหมายมาก
พร้อมเผยว่าขณะนี้ได้ส่งสายสืบลงพื้นที่
เพื่อตรวจดูว่าเป็นแก๊งค้ายาเดิมที่เคยถูกกวาดล้างไปก่อนหน้านี้หรือไม่
รวมทั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดจริงหรือไม่
ซึ่งขณะนี้ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนออกสืบหาต้นต่อของคลิปนี้แล้ว
ถ้าผิดพระราชบัญญัติยาเสพติดหรือคดีอาญาการทำร้ายร่างกาย
ก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุดและจะรีบดำเนินการโดยเร็ว
พร้อมแนะนำบุคคลที่ถูกทำร้ายที่อยู่ในคลิป
สามารถเข้าแจ้งความและให้ข้อมูลต่างแก่เจ้าหน้าที่ได้
ขณะที่การดำเนินการต่างกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ก็จะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้น
เจ้าของคลิปและเข้าไปดำเนินการทั้งหมดนะฮะถ้ามีความผิดเกี่ยวกับทางพรบยาเสพติดหรือคดีอาญาอื่นที่เกี่ยวข้องผมก็ดำเนินคดีทุกอย่างครับผม ครับท่านจะฝากอะไรถึงคนที่ถูกทำร้ายไหมครับ ก็ถ้าอยู่ในเขตพื้นที่ของตำรวจร้อย
นะฮะให้มาแจ้งความร้องทุกข์ในพื้นที่ได้
ผมจะได้มีข้อมูลดำเนินการกับผู้ที่กระทำผิด

ตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจว่า
คลิปที่มีการแชร์กันเป็นคลิปเก่าที่นำมาแชร์ใหม่
เข้าใจว่าเพื่อต้องการให้เครือข่ายค้ายาที่มีอยู่เกิดความเกรงกลัว
และเป็นการแอบอ้างใช้ชื่อแก๊งมันทุกเม็ด
หลังแก๊งนี้ถูกกวาดล้างมาก่อนหน้านี้
อย่างไรก็ตามขณะนี้ทางตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ
ได้เร่งหาตัวหนึ่งในอดีตแก๊งหมั่นทุกเม็ดมาขยายผล
ว่าขณะนี้แก๊งยังมีอยู่หรือไม่
หรือมีการฟื้นคืนชีพอีกครั้งโดยผ่านเครือข่ายรุ่นใหม่
เพราะการกระทำเช่นนี้ถือว่าเป็นการท้าทายกฎหมายเป็นอย่างมาก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน